อุ้ยเนี่ยเสียงประทัดวะ

โอ้โห ย่อเลยค่ะย่อไหว้เลยค่ะ

กรรมการพิธีกรอะไรหงายกันหมด
ก็เป็นไปได้คนมันตกใจอะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่คือการประกวดเทพธิดาบุญกระถิ่นจำแรง
ที่วัดตำหนักตะบนดอนแก้วอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ตอนประกวดก็สวยน่ารักมีความสามารถกันทุกคน
แต่ในช่วงการประกวดเขาต้องมีการจุดผู้ทะลอง
เฮ้ย มีมีซ้ำอีกที
ไม่ได้ตั้งสติ คนเขาบ้าจี้คนเขากลัวเป็นอย่างนี้จริงนะ

พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคนมาคอมเมนต์กันเพียบ
บอกดีนะจับไว้ไม่งั้นไม่รู้จะล้มไปไหนเหมือนกัน หงายอยู่นะเออนั่นนั่น

เขาบอกว่าพอกันเลยทั้งคนประกวดและพิธีกร
ขอบคุณภาพนี้นะจากติ๊กต๊อกที่ชื่อว่าเจเจด้วยนะครับ
ไปกันต่อไปกันต่อเขาว่ากันว่าพายเรือพายแบบธรรมดาก็ว่ายากแล้ว
แต่เนี่ยคือการพายเรือหัวใบ้ท้ายบอดจุดจบจะลงแบบไหนไปดูฮะ
ดูดิดูดิดูครับ ควายสามพี่ชาติฟังมือพี่ชาติฟัง
เร็วแม่ยานาง มาซ้ายมาขวามาหายคนมา ที่หัวขาวข้าฟ้า เร็ว
ชาติเรียกไปอินเดียหรือยังไงตอนนี้แรงเหลือเกิน ตอนนี้ของดีของดีไกลตา โอ้ยโอ้ยถึงไหมเนี่ย หัวไม่
ท้ายบอร์ด นั่นน่ะสิครับ ถึงไหมดีกว่าวันนี้

พายขึ้นสวรรค์ไปแล้วมั้งน่ะ โอ้ย

กับการแข่งขันกีฬาพายเรือแบบหัวใบ้ท้ายบอด

ส่วนท้ายไม่มีตามองเห็นไง

แต่ไม่ต้องห่วงนะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรยังไง

แต่บางคนก็สามารถพายไปข้างหน้าได้ ดีนะดูดิ

ขนาดเราดูแต่ภาพเรายังลุ้นตามไปเลยครับ

ขอขอบคุณภาพจาก ติ๊กต็อก ของคุณจันทิมาสิบสองช่องนี้ด้วยนะครับ